เอาไปที่สกลนครครับนะฮะ
ตำรวจสกลนครแกะรอยนะครับ
นะครับของกลางเพียบนะฮะ
หลายคนสงสัยว่าไอ้ก่อเหตุนั่นก่อเหตุนี่
ปืนหามายังไงหามาทางนี้แหละครับ
จุดที่ผู้ต้องหานะครับถูกจับตัวได้คือ

ตะบนสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะฮะ
ผู้ต้องหาคือนายบุญยฤทธิ์อายุสิบเก้าปีนะครับอาศัยอยู่กับยาย
ผลการตรวจค้นพบของกลางเป็นปืนยาวจุดสองสองไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ปืนสั้นจุดสองสองไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
บีบีกันดัดแปลงเป็นอะไหล่นะครับสี่กระบอก
นะครับแล้วก็พร้อมกระสุนและอุปกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้องด้วย
สอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่าเป็นนักศึกษาเทคนิค
โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในสกลนครนี่แหละ
ซึ่งปัจจุบันเรียนออนไลน์นะครับทำให้มีเวลาในการเรียนรู้
การทำปืนจากยูทูปนะ
เออนะฮะคือเก่งแหละแต่ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง
สามารถทำขายได้เนี่ยนะเขาบอกกระบอกละ ห้าพันถึงเจ็ดพัน บาท
พันธบทเอกพยุงศักดิ์นามวันนะครับ
ท่านรองผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดสกลนครระบุว่า
ผู้ต้องหาเป็นเยาวชนที่อาศัยอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก
พ่อแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องทำงานหารายได้
ส่งตัวเองเรียนแต่มาทำผิดกฎหมาย
บางอย่างที่เขาผลิตขายเนี่ยตำรวจยังไม่มีเลยนะ
เออนะฮะแสดงว่าน้องเขาสมองดีนะครับ
ไปปรับกลับตัวกลับใจซะนะครับ
อยู่ระหว่างการขยายผลว่าไปขายให้ใครบ้าง
แล้วก็จะเร่งติดตามจับกลุ่มต่อไป
ส่วนนายบุญยฤทธิ์เนี่ยนะฮะถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับ
ทำประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะซึ่งปืน

มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพสว่างแดนดิน